จิ้งจกตัวที่เราได้เห็นไปก่อนพักเบรก
ช่วงที่แล้ว สีชมพูสีแดงคุณบอกอะไรนะ ปากกาขีดเหรอ สีชมพูสีแดง เอาปากกาขีด

ว่าจริงแล้วเขาเอาปากกาขีดหรือว่าเป็นธรรมชาติของเขา
แต่ที่แน่ชาวบ้านเขาแห่ไปขอโชคขอลาบไงคุณ
นี่นะครับบ้านเลขที่เท่าไหร่
อยากรู้ไหม เห็นแล้วแต่ไม่บอก บ้านเลขที่ สองร้อยสี่สิบสามทับแปด ซอยหนึ่ง ถนนศรีสุริยวงศ์ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองราชบุรี
ของคุณพี่สถิตผู้เปลี่ยน พบจิ้งจกประหลาดมีสีแดงสดใสอยู่เกือบทั้งตัว
แล้วเขาไปเกาะอยู่บนผนังบ้านแหมแตกต่างจากจิ้งจกทั่วไปที่มีสีอะไรคุณ
ขาวๆเหลืองๆซีด ๆบางตัวก็ดำๆหน่อยนะฮะแล้วแต่ผนังที่เขาเกาะ นะครับ ใช่ เออ
เจ้าของบ้านบอกว่าตอนแรกคิดว่าเป็นเพราะไฟสะท้อนตัวจิ้งจก
แต่เมื่อเดินเข้าไปดูใกล้ๆ เอ๊ะ เอ๊ะ แดงมันมาจากไหน สีมาจากไหน เออ
หรือว่ามันไม่ใช่แสงสะท้อนของไฟแล้วล่ะเลยจับใส่ตู้กระจกไว้ซะเลย
เห็นว่าแปลกดีนะฮะซึ่งก็ได้หาแมลงใส่ไว้ให้ด้วย
เพื่อเป็นอาหารของจิ้งจกนะครับเมื่อชาวบ้านทราบข่าวนี้
ก็พากันมาดูมาพิสูจน์บางคนก็ตีเป็นเลขเด็ดกันนะครับ
ส่วนเจ้าของบ้านเองก็เชื่อว่าจิ้งจกสีแดงตัวนี้เป็นสัตว์มงคล
นำโชคลาภมาให้ครอบครัวหลังจากนี้ก็จะปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
หลังวันที่ สิบหก นี้ก็ไม่ใช่ ขอหวยก่อน
ก็อยากเห็นเนี่ยคุณหลังเขามีลายไงคุณน่าจะซูมเข้าไปอีกนิดสักนิด
จิ้งจกเขาก็เปลี่ยนสีอยู่ แล้วแต่ว่าเขาไปเกาะ ที่ไหนไงเอา ตอนเจอนี่เจอยังไงอะ
นี่แหละเขาบอกชาวบ้านบางคนก็เชื่อว่าจริงจิ้งจกเขาก็เป็นธรรมชาติของมัน
อาจจะเกิดจากสิ่งแวดล้อมตอนเกิดหรือว่าเขาไปเกาะอะไรที่ไหนอย่างไรนะฮะ